ค่ะไหนคุณพาไปเหมือนจะไปเที่ยวแล้ว
ดิฉันพาไปเที่ยวชมธรรมชาติกันต่อเลย
ใครอยากไปล่องแก่งแนะนำที่นี่จังหวัดสตูน

ถ้าพูดถึงร่องแก่งไม่มีใครนึกถึงสตูนนะ
ดิฉันเลยอยากจะพาไปเปิดโลกไปล่องแก่งวังสายทองนะคะ
ที่ชุมชนบ้านวังนาในหมู่สิบตำบลน้ำผุดอำเภอละงูจังหวัดสตูน

แต่ก่อนจะไปร่องแก่งคุณเข้าป่าไปก่อน
ไปตามชมวิถีชีวิตของชาวซาไก่
ที่เรารู้จักกันก็คือง้อป่าซาไก่
นี่ไงเขายังมีวิถีชีวิตและดำรงชีวิตอยู่กันแบบนี้จริงคุณผู้ชม
เป็นกลุ่มสุดท้ายที่อาศัยอยู่และใช้ชีวิตที่เน้นวิถีดั้งเดิมแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะเห็นไหมคุณดูเห็นไหมเวลาสร้างบ้านสร้างอะไรของเขาอย่างนี้
หรือลักษณะวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเขายังคงเป็นแบบนี้
เขาจะใช้ทับแทนการสร้างบ้านเด็กที่นี่ก็น่ารัก
เป็นมิตรทักทายก็คือทักทายบรรดานักท่องเที่ยว
เราก็เข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตในป่าของชาวสาไก่เรียบร้อย

ถูกต้องไปล่องแก่งกันจ้า
ซึ่งนักท่องเที่ยวเขาจะใช้เรือคายักษ์ในการล่องแก่งนะคะ
จุดหมายปลายทางนั้นนักท่องเที่ยวเลือกได้ตามต้องการ
ถ้าคุณชนะไปคุณอยากพายกับกรุงเทพอย่างนี้

แต่อย่างนี้คุณเลือกจุดหมายปลายทางได้
ถ้าคุณชอบความผจญภัยมาก
ซึ่งการล่องแก่งวางสายทองจะเป็นการล่องแก่งแบบสบาย
บอกก่อนว่านักท่องเที่ยวมาตั้งแคมป์กันนะ
กางเต็นต์กันบริเวณต้นน้ำก็มี
และที่พลาดไม่ได้ก็คือเป็นช่วงที่
ต้นกระดิ่งนางฟ้าออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้น
บางต้นออกมาก่อนแล้วก็ร่วงโรยไปก็มี
นักท่องเที่ยวมาที่นี่ได้ชมกระดิ่งนางฟ้าบานสะพรั่งเลย
สำหรับกระดิ่งนางฟ้าเป็นไม้มงคลนี่ค่ะ
ออกดอกเป็นพวงแล้วมีกลิ่นหอมอ่อน
รูปทรงเขาคล้ายกระดิ่งก็เลยเรียกกันว่า
กระดิ่งนางฟ้า นะคะ
ไปถามผู้บริหารภูผาแดงโฮมสเตย์หน่อย
คุณทิติชยาช่วยแก้วนะคะ
เขาบอกว่าการล่องแก่งชมกระดิ่งนางฟ้าที่ชุมชนบ้านวังนาในเนี่ย
จะสามารถดูได้ไม่เกิน
วันที่สิบพฤษภาคมนี้แล้วนะ
ไม่กี่วันเหลือเวลาอีกไม่นานนะคะ

มีกระดิ่งนางฟ้าขึ้นอยู่ริมสองฝั่งลำลำคลองเลยนะคะ
แล้วก็ล่องแก่งได้ตลอดทั้งปี

ร่องกงร่องแกงอะไรได้หมดเลยปิ้งย่างกลางเต็นต์
นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชวนให้เที่ยวในวันหยุด
ถึงแม้ว่าวันหยุดยาวเราจะเพิ่งผ่านพ้นไป
แต่ว่าวางแผนไว้ล่วงหน้าได้
ว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปพูดถึงสตูนไม่ค่อยมีคนนึกถึงการไปร่องแก่ง
ก็เลยมาแนะนำทะเลอย่างเดียวเลย